สนุกจากทางบ้านที่เขาส่งมาให้กับเรา
ไปดูหนูน้อยคนนี้แหมสนจริงแต่สนแถมอึดอีกต่างหากครับ เฮ้ย
โน้ตเป็นอะไรเนี่ย โน้ตเป็นหัวมะนาว ใครทำโน้ต ไหน ทำแบบไหน ทำแบบไหน นี่ ทำหัวฟ้าหัวฟ้า อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้เราไปหาหมอไหม ไม่หา หายัง
นี่เป็นไงอึดไหมแม่ถามว่าเจ็บเปล่าน้องบอก no no no no.

หัวโนเนี่ยแม่ดูสิหัวโน
เออแล้วยังไง

แต่เด็กก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะเด็กสนเนอะเออน่ารัก

คลิปนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณแม่ของน้องโน้ตนะครับ

การเขาส่งมาให้กับทีมงานของเรา ค่ะ
ได้รับการออกอากาศแจกรอยยิ้มให้กับ
พี่น้องประชาชนทั่วประเทศแบบนี้เรามอบเสื้อยืดตลอดข่าวให้เลย
รุ่นนี้ขอให้รวยนะคะเสื้อสวยตัวนี้ก็รับไปเลยนะจ๊ะ
คลิปไหนได้รับคัดเลือกออกอากาศรับไปเลยจ้า
ใครอยากได้เสื้อสวยก็เข้าไปส่งคลิปของคุณในอินบ็อกซ์แฟนเพจตลอดข่าวได้เลย
น่ารักเนอะน้องโนหายโนยังลูก